ของผู้กำกับหญิงชาวปากีสถาน
ก็สามารถที่จะคว้ารางวัลออสการ์
สาขาภาพยนตร์สารคดีสั้นยอดเยี่ยม
โดยได้ตีแผ่ความรุนแรงที่ผู้หญิงชาวปากีสถาน
เผชิญจากการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติ
โดยคนในครอบครัวเป็นผู้ลงมือนะครับ
รวมถึงกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม
และวัฒนธรรมยอมรับความรุนแรง
ซึ่งนอกจากจะประสบความสำเร็จคว้ารางวัลออสการ์แล้ว

ที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในสังคม
เมื่อนายกรัฐมนตรีปากีสถาน
ให้สัญญานะครับว่าจะขจัดการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติให้หมดไป
หลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
เป็นหญิงต่างธิบราศาสน้ำและเรียนไม่ออกมาก
ประชาชนับมีรเลยนะครับ
และใครต้องมีความสมบัติกับผู้หญิง
ในสัปดาห์นี้ผู้หญิงปริมินิสเตอร์ปาร์คิสตานี
เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนภารกิจในภารกิจนี้
นั่นคือภารกิจ
นี่คือคำกล่าวของชามีนโอเบชินอย

ที่ขึ้นรับรางวัลภาพยนตร์สารคดีสั้นยอดเยี่ยม

โดยภาพยนตร์สารคดีสั้นเรื่องนี้
บอกเล่าเรื่องราวของซาบามักซูด
หญิงสาวชาวปากีสถานวัย สิบแปด ปี
ที่รอดชีวิตอย่างปฏิหารจากการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติ
โดยเธอถูกพ่อและลุงแท้ทุบตี
ก่อนยิงเข้าที่ศีรษะและจับโยนทิ้งลงแม่น้ำ
เนื่องจากเธอแต่งงานกับผู้ชายที่ครอบครัวไม่ยอมรับ
จึงถูกมองว่าเป็นการสร้างความอับอายให้กับครอบครัว
หลังจากรอดชีวิตซาบาลุกขึ้นสู้
โดยหวังให้พ่อและลุงต้องรับโทษสูงสุดจากการกระทำของพวกเขา
แต่เธอกลับถูกคนในชุมชนกดดันให้ยอมให้อภัยทั้งคู่

จากกฎหมายปากีสถานเปิดช่องให้ผู้ก่อเหตุเพื่อรักษาเกียรติ
ไม่ต้องรับโทษหากเหยื่อให้อภัย
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของปากีสถานเผยว่า
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีชาวปากีสถานกว่า ห้าร้อย คน
ที่เสียชีวิตจากการถูกฆ่าเพื่อปกป้องเกียรติโดยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
และอาทยากรรมลักษณะนี้มักกระทำโดยสมาชิกในครอบครัว
ชามีนบอกว่าต้องการถ่ายทอดมุมมองของเหยื่อที่รอดชีวิตจากการฆ่าเพื่อปกป้องเกียรติ
เพราะเหยื่อส่วนใหญ่มักไม่รอดชีวิต
และต้องการให้เกิดการตระหนักว่าการฆ่าคนโดยอ้างว่าเพื่อรักษาเกียรตินั้น
คือการฆาตกรรมที่มีการไตร่ตรองไว้ก่อน เป็นอาชญากรรมที่กฎหมายต้องไม่เว้นโทษ
ไม่ใช่แค่การคว้ารางวัลใหญ่ของวงการฮอลลีวูดอย่างออสการ์เท่านั้น
แต่ภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้ยังถือว่าประสบความสำเร็จในการจุดประกายให้เกิดการตั้งคำถาม
ต่อวาธกรรมหลักที่ครอบงำสังคม
ซึ่งเป็นใบอนุญาตให้ก่อความรุนแรงละเมิดสิทธิมนุษยชน
รวมถึงประสบความสำเร็จในการกระตุ้นให้รัฐบาลรับฟัง และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน